ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ต้องตั้งคำถามว่า
ยุคนี้วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการครูบาอาจารย์
ทำไมข่าวแบบนี้มันจึงมีมาบ่อย
และมีเกือบทุกวัน
อย่างวันนี้ มาสามข่าวเลยครับ
ลักษณะเดียวทั้งนั้นเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ทั้งนั้น
หัวข่าวของไทยรัฐเนี่ย
เรื่องของอาจารย์มหาวิทยาลัย
นี่ถ้าผิดไล่ออกพักงานอาจารย์อึบแลกเกรด

อาจจะมีนักศึกษาเป็นเหยื่ออีก
อีกที่หนึ่งในมติชน
มติชนไล่ออกครูพระเฉา
ลวนลามนักเรียนหญิงสิบหกราย
บิ๊กโจ๊กลุยค้ามนุษย์จับพ่อล้าว
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนดัง
ทั้งหมดเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวข้องกับครู ลวนลามเด็กทั้งนั้น
ขอสรุปแต่ละประเด็นให้พอเห็นภาพ

เรื่องพนักงานเรื่องพักงานอาจารย์อึ๊บแลกเกรดเด็กเนี่ย
เหตุเกิดที่มราชพฤกษ์
มราชพัฒน์วลัยอลงกรจังหวัดปฐุม

อาจารย์คนนี้ชื่อสุพมงคล คงทน
อายุสามสิบแปดปีแล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเมีย
พฤติกรรมที่เจอก็คือพานักศึกษาเข้าโรงแรม
เงื่อนไข ถ้ายอมมีอะไรกันจะแก้เกรดให้
กระทั่งถูกนักศึกษาซ้อนแผน จนจับได้คาหนังคาเขา
ล่าสุดนี่ถูกพักงานไปแล้ว
ข่าวที่สองที่ว่ามีมติไล่ออกครูพระเฉา
ลวนลามนักเรียนหญิงสิบหกรายเนี่ย
ข่าวนี้ย้อนกลับไปเหตุเกิดนานแล้วล่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นข่าวว่าครูพระที่โรงเรียน
วัดสะพานคลองเตย พฤติกรรมก็คือ
ชอบโอบกอดลูบก้นจับหน้าอก จับเวียงนอนลงบนพื้น
แล้วขึ้นนั่งคล่อม นี่ทำกับ นักนักเรียนสาวทั้งนั้นนะ
พยายามจะถอดเสื้อ ปรากฏว่า นักเรียนเนี่ย
เจอเข้าไปสิบหกราย มติที่ประชุมกันเมื่อวาน
ไล่ออกไปแล้ว อ้าวลายที่สาม สดสดร้อนร้อน
เมื่อวานนี้ ตำรวจไปจับ บิ๊กโจ๊กในฐานะรองผู้อำนวยการ
ที่เกี่ยวกับปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดอุดร
ไปอำเภอกุมภาวาปี ไปจับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
ผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ หกสิบห้า ปีแล้วนะครับ
เป็นการทลายเครือข่ายค้าประเวประเวณีเด็กค้ามนุษย์ นี่ในข่าวเขาบอกว่าสำหรับ
นายเดือนเนี่ยอดีตผู้อำนวยการเคยตกเป็นข่าวเมื่อต้นเดือนมกราคม
เมื่อมีเด็กนักเรียนร้องเรียนผ่านเพจแหม่มโพธิ์ดำว่ามีพฤติกรรมล่อลวงเด็กนักเรียนด้วยการแจกเบอร์โทรศัพท์
ใครสนใจอยากได้เงินให้โทรมาหา เมื่อโทรไปกลับมีพฤติกรรมเท่าหัวงู
แต่ยังไม่มีการแจ้งความเอาผิด เพราะเด็กยังไม่ตกเป็นเหยื่อ
ก็ทำให้เรื่องค่อยๆเงียบไปจนถูกจับกุมในคราวนี้ มีหลักถงหลักฐานพร้อมเลยครับ
ผมถึงตั้งคำถามว่า แวดวงครูบาอาจารย์ยุคนี้มันเกิดอะไรขึ้น
คนวิเคราะห์กันเยอะเลยครับ ว่าส่วนหนึ่งมันมาจาก คนรุ่นใหม่เนี่ย
เข้าถึงการยั่วยุกรรมอารมณ์เนี่ยได้มากกว่าแต่ก่อน
สมัยก่อนเนี่ย ถ้าจะเข้าถึงการยั่วยุกรรมอารมณ์มีหนังสือปกขาว
รุ่นพวกผมเนี่ยหนังสือปกขาว ครูจับได้ก็โดนตีซะหน้าชั้นตรงนั้นแหละ
พอตอนหลังมีวีดีโอเกิดขึ้น ก็มีคนทำหนังโป๊ใส่วีดีโอ
ใครที่จะดูได้ก็ต้องมีวิดีโอดู แล้วไปซื้อม้วนมา ไปหาม้วนมา มา
มาตอนหลังวีดีโอศูนย์พัน ก็กลายมาเป็นซีดี
ซีดีก็ขายกันง่ายขึ้นมีเครื่องเล่นซีดีราคาถูกก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ต่อมาซีดีก็ศูนย์พัน แล้วมันก็มาอยู่ในมือถือไงครับ
มือถือครูก็มี นักเรียนนักศึกษาใครก็มี
แล้วก็โหลด หนังโป๊หนังเอ็กซ์เข้ามาอยู่ในมือถือ
มันเข้าถึงง่ายไหมล่ะครับ มันเข้าถึงง่าย
เรื่องนี้ใครจะแก้ยังไงไม่รู้แต่ว่าคงแก้ลำบากเพราะมันอยู่ในมือถือ
แล้วอาชีพครู เป็นอาชีพที่อยู่ใกล้ชิดลูกศิษย์มากกว่าอาชีพอื่น
อยู่กับสาวสาวมากกว่าอาชีพอื่น และพูดกันจริงเถอะ
เด็กรุ่นใหม่ความรักนวลสงวนตัว ก็น้อยกว่า ค่านิยมเปลี่ยนไปเยอะ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็เกิดเหตุแบบนี้
ไม่เฉพาะในบ้านเราในต่างประเทศก็มีข่าวแบบนี้
มีข่าวครูลวนลามสิทธิ์ ข่าวแบบนี้มีทั้งนั้น
หรือในต่างประเทศถ้าพูดถึงเรื่องแวดวงศาสนา
หมอสอนศาสนาบาเตอร์บาทหลวงเนี่ย
ก็มีอะไรกับเด็กเยอะแยะเด็กผู้ชายด้วย
พอๆกับบ้านเราเนี่ย ที่พระมีอะไรกับสีกา พระตุนเด็ก
มันระบาดกันไปหมด ทีนี้วกมาถึงอาชีพครู
คำถามก็คือว่าแล้วแล้วเราจะทำยังไง

กระทรวงศึกษาเนี่ยเขาได้วางระเบียบมายาวนานแล้วเหรอ
เรื่องจริยธรรมครูจัญญาบันครู
แต่ว่าก็ปล่อยประละเลย เพราะไม่มีคนคอยควบคุมกำกับ
เขียนไว้ในหนังสือว่าครูต้องมีจริยธรรม

สิ่งที่คิดว่าน่าจะป้องกันเรื่องเหล่านี้ได้
กระทรวงศึกษาต้องเอาอย่างเอาอย่างอะไรอะ

สภาธนายความเขามี คณะกรรมการอะไรมัญญาติทนายความ
คอยดูทนายความที่ออกนอกรู่นอกทางทำให้วงการทนายความเสียหาย
เขายึดใบอนุญาตทนายความนะ
วงการแพทย์มีแพทยสภา มีจัญญาแพทย์
แต่วงการครูเนี่ย วงการครู
ถึงแม้จะมี มีกฎอยู่แต่ว่าก็ถูกปล่อยประละเลย
มีคนเสนอว่าผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
ถ้าเห็นว่าครูคนไหนมีพฤติกรรมอย่าง
ชนิดที่ว่าพอจะมองกันออก
ครูผู้อำนวยการครูใหญ่จะต้องรับผิดชอบ
คอยกวดขันคอยดูแลคอยตักเตือน
แต่ถ้าเป็นผู้อำนวยการเป็นซะเองอันนี้ยุ่งหน่อย
ถ้าผู้อำนวยการเป็นซะเองเราก็หวังพึ่ง
เขตการศึกษาที่มีหน้าที่กำกับดูแลผู้อำนวยการอีกทีหนึ่ง
เป็นไปได้ไหมครับเขตการศึกษาให้มีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
คอยตรวจสอบสอดส่องความประพฤกษ์ของครูบาอาจารย์
ในโรงเรียนที่เขตการศึกษานั้นดูแลอยู่อยู่ในสังกัด
ให้มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ตั้งขึ้นมาคอยสอดส่องคอยดูแล
คอยประสานกับผู้อำนวยการว่าในโรงเรียนของท่านเนี่ย
มีครูลักษณะอย่างนี้ไหม ถ้าเห็นท่าไม่ดีเนี่ยต้องป้องกันตั้งแต่ต้น
การรับคนมาเป็นครู ก็ไม่ใช่รับเอาเอาแต่ว่าคะแนนเดียวอย่างดีอย่างเดียวนะ
ต้องดูความประพฤกษ์ ต้องไปดูจริยธรรมด้วยทำกันเหมือนว่า
เวลาเขา เขาจะสัญหา คนมาทำงานในองค์กรอิสระเนี่ย มีรายชื่อเสร็จเรียบร้อย
ส่งไปให้สนชสนชตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ตรวจสอบประวัติและจริยธรรม
ตรวจสอบจริยธรรมเก่งผ่านการคัดเลือกมามีความรู้ความสามารถ
แต่จริยธรรมไม่ดีเขาไม่เอาสนช คัดออก
คนเข้าเป็นครู จะต้องเน้นเรื่องจริยธรรมเป็นพิเศษไหมล่ะครับ
เพราะว่าครูต้องไปอยู่ท่ามกลางกับเด็ก ลูกศิษย์ ก็คือลูกเราหลานเรา
แล้วถ้าไปเจอครูแบบนี้ ผมก็คิดว่าเป็นปัญหา
ฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการควรจะต้องทำก็คือว่า
วางกฎระเบียบให้มันเข้มขึ้น ตั้งแต่เริ่มรับมา
มีคนคอยสอดส่องดูจริยธรรมว่าเป็นคนยังไง
มันมองกันออกครับเรื่องพวกนี้ มองกันออก
พอจะมองรู้ว่าอย่างนั้นเนี่ยไปทำอาชีพอื่นอย่าเอามาเป็นครู
ฉะนั้นจะมีข่าวแบบนี้ไม่ไม่จบไม่สิ้นยิ่งครูพระนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย
เพราะว่าครูภาระจะต้องไปสอนไปเป็นโค้ชไปดูแล
นักเรียนที่มาเรียนภาระ ก็คือนักเรียนหญิงก็เยอะแยะ
และที่เป็นข่าวที่มติชนว่าเนี่ยนี่ลาออกไปแล้ว
หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ให้ฟังเพราะว่าแม่วันนี้วันเดียว
เจอเข้าไปสามสี่ข่าวแบบเดียวกันทั้งนั้น
ตั้งแต่อึ๊บแลกเกรดตั้งแต่ครูพละลวนลามเด็ก
ตั้งแต่ลายหลังสุดนี่หนักหน่อยเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้ามนุษย์
เด็กเล็กด้วย เด็กอายุยังน้อยด้วยแล้วเจอค้ามนุษย์ด้วย
อันนี้ติดคุกแง่ วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากกันหน่อยครับ

ผมว่าที่ไม่มีข่าวก็มีอีกเยอะนะ
เยอะที่ไม่เป็นข่าวอีกเยอะ มันมันน่ากลัวมากนะเดี๋ยวนี้ นะฮะ

เยอะน้อยกว่านี้เดี๋ยวนี้ก็ต้องเนี่ยหนักนะค้ามนุษย์

ครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะฮะต้องช่วยกันทำให้เรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นอีก